ที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวไก่

ถ้าชอบทานเยอะผมแนะนำร้านนี้ที่จังหวัดชนบุรี
ตักกินได้ไม่อั้นเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่

ลวกกันมือเป็นระวิงเลยแหละครับสำหรับร้านนี้
เพื่อให้ทันตามความต้องการของคุณลูกค้าครับ
แปลว่าลูกค้าก็เยอะเหมือนกันนะไม่ใช่แค่ให้เยอะอย่างเดียว

ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่อุทัย

น้องตำลึงบ้านเก่าตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
อยู่ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครเฟสเจ็ดอะร้านนี้มีความ
ใครที่มีความสามารถในการกินจุโอ้โหไปกินเลย ส่งคุณชนะเข้าประกวด
คุ้มมากเพราะว่าเป็นแบบบุฟเฟ่จ่ายแค่อิ่มละสี่สิบบาทต่อคนเท่านั้น
เดินเข้าไปสิครับแล้วก็สั่งเลยอยากกินเส้นอะไรก็บอกเข้าไป
เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่เส้นวุ้นเส้นโอ้มีหมดทุกเส้น
มีหมดถ้าอยากทานอะไรก็ได้หมด นั่นแหละฮะแล้วก็พอได้เส้นกับผักที่ลวก
มาแล้วนะครับใส่ หอมเจียวนิดหน่อยนะกระเทียมเจียวนะ
มันมันหน่อยนะก็ไปตักได้เลยตักขาไก่ข้อไก่เลือดไก่
นี่เขาวางใส่ไว้ในหม้อต้มเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อยากจะได้อะไรแบบไหนแล้วเขาอุ่นอังไฟไว้ตลอดเวลา
เครื่องปรุงก็วางเอาไว้เรียงลาย อยากได้รสชาติแบบไหน เป็นโหลเลย
ตักเอาเลยครับ ปรุงเอาเลยตักเอาเลยใครอยากกินข้อเยอะ อืมเยอะแยะมากมาย
ไก่เยอะอะไรก็ สบายเต็มที่แล้วก็ลูกค้าเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
มาร้านนี้คุ้มจริงและที่สำคัญที่เห็นอยู่ไหมว่าจ่ายด้วยเงินสดไม่จำเป็น
ปุ๊บจ่ายปั๊บสะดวกรวดเร็ว ถ้าไม่ได้เอาเงินมาจ่ายด้วย คิว อาร์ Code
เหรอทันสมัยมาก สุดยอดและที่สำคัญนี่เห็นไหมสั่งใส่ถุงเพียบเลย อืม
ใส่ถุงกลับบ้านก็ได้นะครับแล้วก็มีดีลิเวอรี่ส่งถึงบ้านก็มีเหมือนกัน
เอาล่ะไปลองฟังเสียงกันหน่อยดูไหม
สุดยอดครับ อร่อยมาก คุ้มครับ เกินคุ้มครับ ครับ สี่บาทก็คุ้มไหมพี่ คุ้มเนาะ

นี่ครับ ครับ
นี่ไงเต็มจานครับเต็มที่เลยกินกันให้เต็มที่ สุดยอด เต็มพุงเนี่ยแหละค่ะคุณ
แต่ว่าระยะทางที่ไปกินร้านมันไกล
ก็เลยมีไอเดียคิดว่าเอางั้นไปขอซื้อสูตรเข้ามาเลย
ตัวเองก็ได้กินแถมทำให้ลูกค้าที่ชื่นชอบแบบเดียวกับตัวเองเนี่ย

ก็ดีค่ะ อย่างปีที่แล้วนี่ยอดก็ดีมากเลย
ลูกค้าเต็มช่วงตั้งแต่เช้ายันเที่ยงยันบ่าย
แต่ว่าช่วงนี้อย่างปีนี้เศรษฐกิจมันก็ ลดลงเนาะมันก็แต่ยังดีได้เรื่อยๆค่ะ
ว่าคุ้มไหมกับบางทีบางคนกินจุเนี่ยคุ้มไหม
มันก็ถั่วเฉลี่ยกันค่ะพี่บางทีผู้ชายเขากินเยอะบางทีผู้หญิงเขากินน้อยอย่างนี้มันก็ถั่วเฉลี่ยกันไป
ใช่ มันก็มันก็อยู่ได้นะ อย่างนี้หนูเปิดเจ็ดโมงครึ่งบ่ายโมงบ่ายสามหนูก็ปิดแล้ว เพราะว่าของก็ลงแค่นั้น ก็ยังอยู่ได้
โอ้โหเขาบอกว่าร้านนี้นะครับลูกค้าไปทานกันเยอะ มากมากันแบบไม่ขาดสาย อืม
โอ้โหก็ไปสั่งเอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กไก่นี่แหละ
พอได้เส้นกับผักมาไม่ยอมไปตัก
ไอ้ข้อกับ เลือด เฮ้ย ข้อไก่ อะไรไม่เอาเลย
ตีนไก่กับเลือดไม่กิน เดี๋ยวเอาโต๊ะด้านข้างเนี่ย กินอะไร
จะไปกินกับโต๊ะข้าง อ๋อแต่ก็ต้องข้างเข้าใจผิดแต่ไปนั่งกินกับโต๊ะข้าง
เออพูดดังไปหน่อยโอ้โหคนลุกเลย

อยู่ตรงไหนย้ำกันอีกทีแล้วกันที่จังหวัดชนบุรี
อยู่ที่ริมถนนสายหนองตำลึงบ้านเก่าตำบลบ้านเก่า
สาหกรรมอมตะนครเฟสเจ็ดนะจ๊ะไปกันให้ถูกแล้วกัน ไปกินกัน